อีกหนึ่งคดีที่ได้รับความสนใจอย่างมากในเวลานี้นะคะ
ก็คือเรื่องของคดีที่เศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรม
ถูกฆ่าแล้วก็บกปูนยัดอยู่ในตู้เย็น
ว่าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์นะคะ
แล้วก็จะเร่งเชิญสาวธอมคนสนิทมาสอบปากคำ
ส่วนทางด้านพี่ชายของผู้ตายยังคงติดประเด็นสงสัยอยู่นะคะ
เพราะว่าผู้ตายมีการตอบไลน์เพื่อนว่าอยู่เวียดนามก่อนที่จะพบศพ
และล่าสุดยังมีความคืบหน้าเข้ามาด้วยนะคะ
ว่าตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
หลังจากหนีไปนอนอยู่ที่เกาะเสม็ดมาหนึ่งคืน

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อไม่ให้กล้องวงจรปิดจับภาพใบหน้าไว้ได้
จากการตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
จากกล้องวงจรปิดตามแยกต่างของตำรวจ
พบว่าคนร้ายได้ขับรถหรูของผู้ตาย
ตระเวนกดเงินในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ลำปาง แล้วย้อนกลับมาเชียงใหม่
โดยบัญชีแรกหนึ่งล้านสองแสนบาท

ขณะที่บัญชีที่สองมีเงินอยู่จำนวนกว่าสี่สิบล้านบาท
คนร้ายเริ่มกดล่าสุดเมื่อวานนี้

จนมีการอายัดบัญชีในที่สุด
ขณะเดียวกันตำรวจได้หลักฐานภาพถ่าย

จากข้อมูลพบว่าสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้ตาย

ก็เพิ่งนำรถป้ายแดงไปถวายหลวงปู่ทอง

และถ่ายรูปคู่ด้วยกันด้านหน้ารถ
หลังพบศพทางญาติก็เพิ่งโทรคุยกับสาวธอมรายนี้

และไม่ได้พบผู้ตายมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว

จะตรวจสอบว่าเดินทางไปต่างประเทศจริงหรือไม่
และจะเชิญตัวมาสอบสวนเพื่อให้เกิดความกระจ่าง
ประเด็นสาวธอมมีข้อมูลที่น่าสนใจ
จากคนที่เคยเช่าห้องพักหอเดียวกันกับผู้ตาย

ทราบว่าผู้ตายเคยมาเช่าห้องพักที่เดียวกันกับเขา

มีแต่ผู้หญิงลักษณะคล้ายธอมคนหนึ่ง
ที่ผู้ตายพามาอยู่ด้วยและไปไหนมาไหนด้วยกัน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้จะเป็นเพียงคนเดียว
ที่ผู้ตายสนิทและชอบไปปฏิบัติธรรมด้วย
ทีก็มาด้วยกันบางทีแกก็ จะตามมาทีหลัง คือ ครับแต่ส่วนมาก ก็จะมาด้วยกัน ต่างคน ต่างมาแต่ว่าส่วนมากจะมาด้วยกัน อืม เขามาด้วยกันบ่อยไหมเข้าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมฮะ ก็ เห็นเท่าที่เห็นนะประมาณสัก สี่ห้าครั้งเท่าที่แกอยู่นี่เดือนหนึ่งอะ ก็สามสี่ครั้งที่เห็นมาด้วยกัน

ขณะที่พี่ชายผู้เสียชีวิตก็เผยประเด็นน่าสงสัย

ได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายอีกคน

บอกว่าก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับผู้ตายผ่านทางไลน์
แต่ผู้ตายอ่านแล้วไม่ตอบซึ่งผิดปกติ
จากนั้นอยู่ไลน์ของผู้ตายก็เด้งตอบกลับมาว่า
อยู่ประเทศเวียดนามซึ่งถือว่าผิดสังเกตมาก
เพราะปกติหากผู้ตายจะไปต่างประเทศ

แล้วให้พี่ชายไปส่งที่สนามบิน

ผมก็บอกว่าเป็นไปได้เพราะน้องสาวผม
เนี่ยถ้าไปต่างประเทศเขาต้องไปเยี่ยมผม

เข้าไปเองไม่มีทางไปไม่ได้
เบื้องต้นตำรวจพุ่งประเด็นไปที่การฆ่าชิงทรัพย์
คาดว่ามีคนร้ายก่อเหตุไม่ต่ำกว่าสองคน
พร้อมจะมีการประสานเค้นสอบสาวธอมคนสนิทด้วย
รายงานล่าสุดตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยหนึ่งราย
หลังหนีไปนอนเกาะเสม็ดเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วนำรถเช่ามาคืนที่กรุงเทพมหานคร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน